บอกว่าใครก็ได้ให้ความเป็นธรรมกับเธอและลูกในท้องหน่อย
มีผู้ชายที่คบหากันมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเป็นสิบปีแล้วครับ
แล้วเธอท้องก็แต่งงานเพิ่งแต่งงานกันได้หนึ่งวัน
วันรุ่งขึ้นฝ่ายชายบอกเลิกค่ะ

บอกว่าเนี่ยเธอจับได้ว่าผู้ชายเนี่ยคบซ้อนและจะไม่รับผิดชอบเธอกับลูก

หญิงถ่ายเอาไว้หลังเจอว่าสามีที่เพิ่งแต่งงานหมาด

คือเธอบอกว่าถ้ารู้เหตุผลจากปากของฝ่ายชาย
จะได้จบไงว่าสาเหตุมันเพราะอะไร
เธอบอกเธอเจ็บช้ำกับความรักครั้งนี้มากนะคะ
เธอบอกว่าเธอเป็นชาวอำเภอสิงหานครอายุยี่สิบเก้าปี
คบหากับแฟนนุ่มวัยสามสิบปีที่เป็นพนักงาน
ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแห่งหนึ่งที่สงขลาคบกันมาเป็นสิบปีตั้งแต่ปีห้าเจ็ดจนถึงปัจจุบันน่ะแล้วตอนนี้เธอกำลังท้องด้วยอายุครรภ์เธอสิบหกสัปดาห์ค่ะ เธอเล่าบอกว่า
ก่อนตั้งท้องนี่นะเธอกับแฟนหนุ่มก็คุยกันนะ
นุ่มก็บอกอยากมีลูกแล้วปรากฏว่าเธอก็เอ๊ะ
มีอาการเหมือนเธอจะท้องก็เลยไปตรวจ
พบว่าท้องจริงสิบเอ็ดเมษายน

เธอเลยบอกว่า ให้แฟนหนุ่มเนี่ยไปบอกพ่อแม่มาสู่ขอแต่งงานตามประเพณีสิ

จนเธอต้องทวงถามอยู่บ่อยจนทะเลาะกัน
แต่ในที่สุดเธอก็ได้แต่งงานกันนะคะ
งานแต่งงานจัดขึ้นหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ
แต่งงานวันที่หนึ่งวันรุ่งขึ้นสองมิถุนายน
ฝ่ายชายหายไปเลยค่ะ
ไปหาผู้หญิงอีกคนนึงแล้วไม่กลับมาหาเธออีกเลยอะ
แล้วเธอบอกว่าเนี่ยเธอจับได้ว่ามีการคบซ้อน

จับได้แบบคาหนังคาเขายี่สิบห้าพฤษภาคม
พอสามีรู้เรื่องก็โกรธมาก
อีกครั้งที่จับได้คือ สิบสอง มิถุนายนค่ะ
เธอเคยโทรไปร้องเรียนต้นสังกัดของสามีด้วยนะ
แต่ต้นสังกัดก็แจ้งว่าเป็นเรื่องส่วนตัวทำอะไรไม่ได้
อยากให้สามีรับผิดชอบเรื่องค่าดูแลต่าง
สามีก็ปฏิเสธแล้วบอกว่าอยากได้

หนูต้องมีค่าใช้จ่ายที่ไปหาหมอในแต่ละเดือน
หนูบอกว่าจ่ายให้หนูบ้างเพราะว่าทุกครั้งที่ไปหนูเป็นคนจ่ายหมดเลยแล้วก็
แต่งงานเสร็จก็จบไปต่างคนต่างอยู่เพราะว่าถ้าเลี้ยงไม่รอดเอา
นี่ค่ะเธอก็เลยมาร้องผ่านสื่อให้ช่วยเป็นสื่อ
กลางขอความเป็นธรรมหน่อย เราก็ไปคุยกับ
ฝ่ายชายนะคะเจอฝ่ายชายก่อนที่ฝ่ายชายจะให้
ข้อมูลอะไรใดไปอะเขาบอกว่า
ดูคลิปนี้ก่อน คลิปนี้เนี่ย กลุ่มของ คุณแตงฝ่ายหญิงคนเมื่อสัก ครับ

ความเป็นธรรมเนี่ยเพิ่งจะขี่รถมอเตอร์ไซค์มาที่บ้านผม
เมื่อคืนสิบสี่มิถุนายนตอนสี่ทุ่ม
เอาไข่มาปลาใส่บ้านใส่รถผมอะ
นี่ผมให้พ่อไปแจ้งความแล้วนะที่สพเมืองสงขลา
สงสัยก็น่าจะเป็นเพราะว่า เจ็บใจที่โดนบอกเลิกหรือเปล่า
แล้วในคืนเดียวกันรุ่นน้องที่เขาเคยคุยด้วย
ก็ถูกคนมากรีดรถเป็นรอยทั้งคัน
กรีดเขียนเป็นคำว่าอุบาท
ซึ่งเขาคิดว่าน่าจะเป็นฝ่ายแตงนี่แหละ

เขาย้ำเลยว่าเรื่องเขากับแตงเนี่ยคุยกันไปแล้ว
ตอนแรกตกลงกันว่ารอให้ลูกคลอดก่อนค่อยแต่งงาน

และเขาเองก็ต้องการแสดงความรับผิดชอบลูก
เคยพูดกันไปแล้วว่าจะยอมแต่งงานแต่คงไม่อยู่ด้วย

ส่วนเรื่องครบซ้อนก็ยืนยันว่าไม่มีการครบซ้อน
เพราะตอนที่คุยกับคนอื่นเลิกกับฝ่ายหญิงแล้ว

เบียนกับเขาแล้วก็ค่อยแต่งหลังลูกเกิดอะไรแบบเนี้ย เขาไม่ยอมแล้วผมก็ตัดสินใจแต่งงานไม่จดทะเบียนประมาณนั้น แต่งแล้วออกมาเลย ฮะ ครับ อื ก็คือเหมือนแต่งแต่ง
พื่อให้ให้อีกฝ่ายรับรู้ว่าเออเราทำ
ตามที่ตกลงกันแล้วนะ อืมแล้วที่เขากล่าวหาว่าทางคุณเจมมีการคบซ้อนอะไรอันนี้ข้อเท็จ ครับผม
จริงเป็นไงฮะ อันนี้ไม่ไม่ได้มีการซับซ้อนนะครับพอดีว่าผมเลิกกับเขาประมาณเมษาแล้ว แต่ว่ามีพันธะต้องแต่งงานกัน อ๋อมีพันธะต้องแต่งงานกันนั่น
หมายถึงลูกที่คุณทำให้เขาเกิดมาใช่ไหม
ก็หาทางดูแลเด็กดูแลลูกกันแล้วกันนะ